ข่าวต่อไปเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรถบัส
รับส่งเด็กนักเรียนที่แรกก็รับเด็กมาแบบเต็มคันรถนะ

ทีนี้มันมาเกิดเหตุพลิกคว่ำ
พลิกคว่ำแบบนี้หลายคนฟังแล้วก็ตกใจเฮ้ย
ไปชนกับใครเกิดอะไรแล้วกลายเป็นโศกนาฏกรรมหรือเปล่า
เดี๋ยวจะให้ดูภาพหลังจากนี้ทุลักทุเลเลยค่ะ
โอ้แล้วกูนั่งตรงนี้ มีใครเป็นไรไหม มีใครเป็นไรไหม เฮ้ยเลือดออกเดี๋ยวแป๊บนึง ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย มีใครเป็นไรไหมอะ เดี๋ยว คนนี้เลือดออก โอ้โห อุ้ยเห็นไหมอะ ต้องปีนขึ้นมากันเองเลย
ใช่แล้วสภาพคุณผู้ชมถึงแม้เราจะเบลอแต่เห็นใช่ไหมว่าล้อมันชี้ขึ้นฟ้า
แล้วหลังคามันลงมาอยู่ที่พื้นแบบนี้
เฮ้ยแสดงว่ามันไม่ได้พลิกตลบเดียว
มันต้องพลิกหนึ่งสองอย่างนี้ดิ
เพราะว่าจากระยะทางตรงริมถนนใช่ไหม
แล้วพอไปถึงตรงนั้นมันดูไม่น่าจะเป็นทบเดียวตลบเดียวได้ใช่ไหม
แล้วเด็กในรถมันไม่ถูกเขย่าหมดเหรอนะ
โอ้ลูกเอ้ยบางคนบอกมีเลือดออกเหรอ?
ใช่แล้วถึงบอกไงว่ามันเป็นความทุลักทุเล
เด็กเองเนี่ยจะต้องแบบค่อยๆปีนออกมาจากรถที่ในสภาพล้อชี้ฟ้าแบบนี้
คุณผู้ชมโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้น
นี่นี่พยายามดูอยู่นะพยายามดูอยู่ว่าตรงนั้นมันมีรถคันอื่น
เสาไฟฟ้าหักหรือมีอะไรที่แบบรถบัสนี้ไปชนหรือเปล่า

เด็กเนี่ยนะคะคือตรงนี้ต้องบอกก่อนเป็นจุด
ถนนริมถนนกรมทางหลวงสายตะพานหินเขาทรายค่ะ
อยู่ที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะครับ
แล้วเด็กที่ทยอยออกมาทยอยออกมานี่คนนี้ร้องไห้คุณผู้ชม
บางคนก็เลือดออกหัวปูดหัวโนกันเนี่ยนะคะ
เด็กที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดในยี่สิบเจ็ดราย
แต่ละรายอาการไม่ได้หนักมากนะ
แล้วสาเหตุล่ะรอฟังอยู่เลย
ไฮไลท์ของข่าวนี้มันอยู่ที่ตรงไหนอุบัติเหตุนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
คนขับรถบัสเนี่ยคงจะจอดชิดขอบทาง
แล้วทีนี้นึกภาพนะคุณผู้ชมเวลาจอดชิดขอบทางมากดินตรงนั้นมันอ่อน
ดินมันก็จะรับน้ำหนักไม่ไหวมันก็จะยุบตัวใช่ไหม
ทีนี้พอดินมันยุบล้อล้อแถบนึงโดยเฉพาะฝั่งซ้ายมันลงไปก่อน
พอล้อมันไม่เท่ากันทีนี้ก็พลิกตะแคงลงไปตรงนั้นล่ะค่ะ
เมื่อวานนี้นักข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปดูจุดที่เกิดเหตุตรงนี้หน่อย
นี่นี่นี่เห็นไหมคะริมขอบทางเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ
ว่าที่พื้นดินพื้นย่าข้างทางเนี่ยเจออะไรบ้าง
เท่าที่มองเห็นมีสมุดหนังสือของเด็กอยู่ด้วยนะ
มีดำมีรองเท้านักเรียนมีเศษกระจกต่างนี่เห็นไหมคะ
กระจกที่แตกยังตกอยู่ตรงที่เกิดเหตุตรงนี้
แล้วรถบัสคันนั้นเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เขาก็เอาออกจากจุดที่เกิดเหตุแล้ว
แล้วเราก็ไปเจอกับผู้ปกครองของเด็กค่ะ
ผู้ปกครองเป็นคนเห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะ
นี่คือคุณวิเชียนชานนท์เล่าให้ฟังว่ารถบัสคันนี้เนี่ยนะ
มีเด็กมากันทั้งหมดจริงสี่สิบสี่คน
แต่เขาทยอยไงจอดส่งเด็กตามทางจอดส่งตามทาง
พอมาถึงจุดตรงนี้คนขับจอดชิดขอบทางเกินไปหน่อย
แล้วพอดินมันอ่อนอุ้มน้ำฝนรถบัสก็เลยถลายลื่นนี่เดี๋ยวให้ดู
ประมาณนี้จอดเหมือนกำลังจะส่งเด็กนั่นแหละ
แล้วหลังจากนั้นดินตรงสีมันตรงนั้นนะคะมันเห็นไหม

ใช่ค่ะเด็กก็เลยได้รับบาดเจ็บ
กลัวกลัวเห็นข่าวแบบนี้กลัวว่าแบบจะเป็นข่าวโศกนาฏกรรมใหญ่นะคะ